ระนางคู่นี้ค่ะบอกเลยละครเรตติ้งปังมากเลย
เจ้าสาวยืนหนึ่งไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
แต่แค่ยืนคนเดียวเฉยนำทีมมาโดยพระเอกเลือดอีสานค่ะ
คุณเต๋าเศรษฐพงศ์คู่กับนางเอกน้องเพิร์ตค่ะ
แล้วก็อีกคู่หนึ่งคือลูกทุ่งสาวฮายชุติมาที่เขาจับคู่ น่ารัก
เออน่ารักเขาจับคู่กุ๊กกิ๊กกับหนุ่มตีหล่อปีโป้อันนี้ก็คู่กัน
อ่าแล้วก็อย่างที่บอกไปกองนี้เขามีความสนุกนะคะ
เป็นเครื่องแบบชูรสชูโรงอะไรอย่างเงี้ยพักกองเป็นไม่ได้เลย
ทุกคนจะมารวมตัวกันเต้นเต้นเต้นเต้นเต้นแบบนอนสต๊อปกันไปเลยค่ะ
ขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะนางเอกนะน้องเพิร์ทสวยใสอินเตอร์ขนาดนี้
ร้องเพลงภาษาอีสานโชว์ซะเลย
ขณะที่คู่ของสาวไฮหนุ่มปีโป้ค่ะก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน
ม่วนซื่นสุดพลังกับนี่น้องกันเลยจ้า
จำเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา อยากดูเพิร์ธดีกว่า ฝากฝากอะไรนะเออเขาจะมี

ครั้งที่เวลาจะถ่ายอะไรจริงจังเนี่ย

ศีลเสมอกันศีลเสมอกัน เออกองนี้เขาไม่ได้คัดที่ความสามารถนะคัดที่ศีลเสมอกันคุณผู้ชมค่ะ เขาพักจากการเต้นก่อนหรือเปล่าเพราะเขาพักกองปุ๊บเต้นตลอด